ผลการแข่งขันอุ่นเครื่องตามไปทินฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่
แล้วก็เดินทางไปที่อุสเบกิสถานเพื่อเล่นในชิงแชมป์เอเชียรอบคันเลอร์หรือว่า
ครับรอบคัดเลือกนะครับปรากฏว่านำบาเรนก่อนก็จริง
แต่สุดท้ายเนี่ยแพ้แล้วก็เห็นถึงรูปทรงเกมที่ในช่วงท้ายอาจจะมีแผ่วให้เห็นนะครับ
กับการที่ต้องขาดหายผู้เล่นหลายคนไปนะครับ
ตัวลุกคือชนะทิพย์แล้วก็ตัวริมเส้น ซ้ายขวาที่จะมีตัวสำรองในการเปลี่ยน
ที่อาจจะไม่ใช่มิติเดิมจากชุดอาเซียนคลับที่เป็นแชมป์นะครับ
กับประตูหนึ่งศูนย์ตรงนี้จากจุดโทษครับบดินผาลาที่จุดโทษแล้วเป็นธีรศิลป์ยิงเข้าไป
แต่ว่าลูกนี้เสียง่ายครับในช่วงทดเจ็บของ ครึ่งแรกนะครับ
บาเรนตีเสมอจากทางอาคาตาวนะครับ แล้วก็ มาโดนลูกนี้ครับ
ท้ายเกมเลยครับนาทีที่เก้าสิบเอ็ดนะครับจากการยิงของฮาชิมซีเยสซึ่ง
ไอ้ปัญหาตรงนี้ก็คือว่าในช่วงยี่สิบนาทีสุดท้าย
แต่ทีมไทยดูแผ่วไปเลยนะครับจะแพ้บาเรหนึ่งต่อสอง
หลังเกมมาโน่ให้สัมภาษณ์ว่าก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดครับ
แม้ว่าจะขาดนักเตะตัวหลักหลายคนไม่ว่าจะเป็นชนะทิพย์มาเดลทอมเบียรวมถึง
นักเตะจากบุรีรำแล้วก็ทีมอยู่ยี่สิบสาม ก็พยายามทำให้ทุกคนนั้นเล่นในแนว
ทางที่วางเอาไว้แต่ว่าเกมนี้มีข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
แล้วก็ต้องพยายามแก้ไขก่อนไปชิงแชมป์เอเชียที่อุสเบกิสถาน
ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ตั้งแต่มาโน่โพกิ้งเข้ามาคุมทีมช่วงปลายปีที่ผ่านมา
จนถึงปัจจุบันนะครับการแพ้เกมนี้ก็เป็นนัดแรกของเขาใน
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก็สถิติเนี่ยนะครับคุมสิบสองนัดชนะเก้าเสมอสองแล้ว
ก็แพ้ไปหนึ่งครับ ส่วนเฮริโอซูซ่ากุนซือทีมชาติบาเรนชาวโปรตุเกส
ก็ให้สัมภาษณ์ว่า ทีมชาติไทยนะครับมีจุดเด่น สำคัญที่การ
ทำเกมลุกค่อนข้างเร็วแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ปรับแผนการเล่นพยายาม
ปิดพื้นที่ว่างให้เร็วที่สุด ซึ่งสุดท้ายเนี่ยลูกทีมทำได้ดีมากจน
ทำให้ไทยเนี่ยต่อบอลทำเกมลุกได้ไม่ถนัดและผลลัพธ์ที่ออก
มาก็เป็นไปตามเป้าหมายครับ จากผลการแข่งขันฟีฟ่าเดย์สองนัด
ในเดือนนี้นะครับเกมแรกไทยชนะเติร์กเมนิสถาน หนึ่งศูนย์ เมื่อวัน
ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเนื่องจากว่าเป็นโปรแกรมอุ่นเครื่องนอกไปทีม
ฟีฟาเดย์ที่ตามกำหนดการจะเริ่มสามสิบพฤษภาคม
ของการเริ่มโปรแกรมเนี่ยก็ทำให้ได้แต้มเพิ่มเพียงแค่
คะแนนส่วนเกมแพ้บาเรนเนี่ยนะครับมีแต้มติดลบ สี่จุดหนึ่งศูนย์เจ็ด คะแนน
สรุปแล้วนะครับแข่งสองนัดไทยมีแต้มลดลงจากเดิมคือ หนึ่งจุดแปดสี่หก คะแนน
ก็เท่ากับว่าก็จะเหลือเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดแปดสาม คะแนนอันดับก็มี
โอกาสลดลงเลยนะครับจากเดิมคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนี่ยต้องดูผลการแข่งขันชาติ
อื่นด้วยนะครับมีโอกาสอันดับร่วงเหมือนกันส่วนโปรแกรมการ
แข่งขันของทีมชาติไทยในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทั้งสามนัดนะครับแปดมิถุนายนเวลา
ทุ่มครับเจอกับเมาดีฟ แล้วก็สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับหนึ่งทุ่มเหมือนกัน
เจอศรีลังกา และ สิบสี่ มิถุนายนเจออุซเบกิสถานครับ เวลา สี่ทุ่ม
นาทีก็เน้นย้ำนะครับว่าสามนัดเนี่ย ถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทย
ทีวีนะครับก็จะเข้าสัญญาณก่อนประมาณสิบห้านาทีนะครับก็
ฝากติดตามโปรแกรมถ่ายทอดสดในช่วงหลังจากนี้ของทีมชาติ